สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะว่าดิฉัน
อยู่ที่ญี่ปุ่นไหมนี่คือเมืองไทยเราเองค่ะ
แม้ว่าจะเป็นช่วงปลายปลายฤดูหนาวแล้วแต่ว่าบางพื้นที่ดอกพญาเสือโครงก็ยังเบ่งบานสะพรั่งอยู่
แต่ใครจะไปก็รีบไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนมากวนใจค่ะ
แล้วก็ต้องฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะ
ว่าต้องระมัดระวังเรื่องพืชผลการเกษตรอย่างไรก็ตามค่ะต้องเก็บให้ดีด้วยนะคะ
ไปตรวจสอบสภาพอากาศแต่ละภาคกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
สำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ช่วงนี้อากาศเย็นยอดดอยหนาวจัดตอนเช้ามีหมอกมีฝนเล็กน้อยนะคะ
ก็ต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ
รวมถึงหมั่นควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนสัตว์เลี้ยง
ระวังโรคราน้ำค้างแล้วก็แมลงเจาะผลไม้ด้วยค่ะ
สำหรับอากาศภาคกลางและภาคตะวันออกนั้น
ช่วงดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีหมอกและน้ำค้างแรงในตอนเช้ามีฝนบางแห่ง
เกษตรกรระวังโรคหนอนม้วนใบถั่วเหลือง
เพลี้ยไฟในพริกราดำในมะม่วงแล้วก็อย่าลืมค้ำยันผลไม้ป้องกันลมด้วยค่ะ
สำหรับภาคใต้นั้นนะคะมีฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
สำหรับพื้นที่ใดไม่มีฝนฟ้าเปิดแดดดีคลื่นลมสงบค่ะ
แล้วก็ควรที่จะวางแผนการใช้น้ำในพื้นที่ต่างด้วย
รวมถึงระมัดระวังศัตรูพืชจำนวนจำพวกหนอนด้วยนะคะ
และนี่ก็คือเรื่องของการคาดการณ์ในช่วงของสุดสัปดาห์นี้นะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมยังคงจะต้องระมัดระวังนะคะ